ทีนี้เรื่องนี้ยังทิ้งไม่ได้นะคะ
บาดแผลต้นขาขวาด้านในของคุณแตงโม
เพราะมันมีชาวต่างชาติคนหนึ่งค่ะ
เขามีการโพสต์ภาพบาดแผล
ลักษณะใกล้เคียงกับบาดแผลของคุณแตงโมเลย
ทีนี้ชาวเน็ตก็วิเคราะห์สนั่นโซเชียลเลยค่ะ

บอกว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์จากมุมมองโซเชียล
ไม่ได้เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะคะ
แต่นำข้อมูลมาเล่าให้ฟัง
เพื่อเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่อาจจะมีประโยชน์ก็ได้อืม
ไม่ควรไม่ควรมองข้ามเลยนะฮะ

คือมีผู้ชายคนหนึ่งมีการทวิตข้อความนะคะ
ของชาวต่างชาติคนหนึ่งที่มีการโพสต์ภาพบาดแผล

ตอนที่เขาตกบันไดโดยแผลเนี่ยมีลักษณะลึกและยาว
ลักษณะใกล้เคียงกับบาดแผลที่ต้นขาขวา

โดยผู้นำรูปนี้มาลงเนี่ยระบุบอกว่า
ถ้าเป็นแผลแพทเทิร์นรอบแผลใหญ่ ยี่สิบสอง แผล
ก็น่าจะเป็นแผลจากแก้วบาด
ซึ่งแก้วสามารถบาดเข้าเนื้อลึกพอสมควร
ยิ่งถ้ามีแรงกระชากลากถูหกล้มบนเรือ
แผลจะยิ่งลึกแล้วก็กว้าง

ถ้าเป็นแผลแพทเทิร์นรอบแผลใหญ่ ยี่สิบสอง แผล
ก็น่าจะเป็นแผลจากแก้วบาด

คุณหมอพรทิพย์พูดว่าแผลของคุณแตงโม

ต้องไปหาวัตถุนั้นว่าคือวัตถุอะไร
ทีนี้พอมันมีการโพสต์ลักษณะบาดแผล

ชาวเน็ตบอกเฮ้ยแก้ววายหรือเปล่า

นะคะแล้วที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่า

เพราะอะไรอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมอะไร
เพราะว่าหลังเกิดเหตุแก้ววายบนเรือหายไป
จะใช่หรือเปล่าว่าแก้ววายที่หายไป

คือเนี่ยคนสงสัยตั้งแต่แรกแล้ว
ทำไมตอนพิสูจน์หลักฐานไปเก็บหลักฐานบนเรือ
เจอแก้วเดียวเป็นแก้ว แบบสภาพสมบูรณ์ไม่แตก อืม

แล้วอยู่บนเรือกันตั้งหกคนจะใช้แก้วเดียวเหรอ

ซึ่งก็เรียนว่ามันถ้าเกิดว่าดูแล้วก็มีประโยชน์ไม่น้อยนะคะ

อย่างที่บอกไปบอกว่าบาดแผลนี้เป็นบาดแผลที่

คุณหมอเองยืนยันบอกว่าเป็นแผลที่
ที่พบบนขาเนี่ยลักษณะเฉพาะก็คือเป็นแพทเทิร์น

คุณหมอยืนยันแล้วก็ย้ำอีกรอบหนึ่งบอกว่าเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ที่จะต้องไปขยายผลต่อว่า
บาดแผลต้นขาขวาด้านในของคุณแตงโมเกิดจากอะไร
เพราะคุณหญิงหมอพรทิพย์ยืนยันชัดเจนเลยนะคะ
รู้แต่เพียงว่าแผลนี้เกิดขึ้นก่อนตาย
แต่บอกไม่ได้ว่าบนเรือหรือหลังจากที่ตกไปจากเรือแล้ว
ครับ โอ้โหแล้วนี่มาจากชาวต่างชาติด้วยนะฮะ นะคะ

ซึ่งคดีของคุณตังโมเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเรานำเสนอแบบรอบด้านจริง